คือปัญหาเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับบางทีเราไปรถมันเยอะ
การเดินทางพร้อมกันเนี่ยรถมันต้องเยอะ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหกศพนะครับ

เพราะว่ารถตู้คันนี้ เครือญาติญาติพี่น้องกันสิบสี่คน
เขาเหมารถตู้จากกรุงเทพนะครับจะไปอุบลรัชธานีจะกลับบ้าน
คนขับรถตู้ไปถึงตรงลบบุรี เห็นว่ามันมีทางรถไฟ
น่าจะข้ามผ่านเป็นเส้นทางลัดได้แล้วมีรถคันหน้าคันหนึ่งเขาก็ไป
รถไฟมาพอดีฮะคันหน้าเข้าไปได้รถตู้คันนี้ไม่พ้น
รถไฟชนเขาตู้มเลยเนี่ยครับ
คือคนขับรถตู้เนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะมันเข้าฝั่งซ้าย ฝั่งผู้โดยสาร
แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยสิบสี่คนเนี่ยนะ ตายสี่กระเด็นออกมานอกรถเลยนะ
เจ็บอีกสิบแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสอง
เป็นตายหกเจ็บแปดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสองครึ่งที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
มีอุบัติเหตุรถไฟที่ชนรถตู้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างสถานีรถไฟแก่งเสือเต้น
กับสถานีรถไฟหินซ้อนถนนลบบุรีบางม่วง ช่วงเลียบทางรถไฟแก่งเสือเต้นโค้งข้าวหลามนะครับ
เป็นพื้นที่ของสพพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยถึงขั้นหลุดจากตัวรถกระเด็นไปตกในป่าย่าข้างทางห่างจากรถไปสักยี่สิบเมตรเลยนะครับ
ทั้งสี่ศพเลยนะฮะทางตำรวจกับอาสาสมัครกู้ภัยก็ต้องมาช่วยกัน
นายวิมลวิเศษสัตว์อายุห้าสิบสองปีชาวอุบลรัชธานีที่เป็นคนขับรถตู้
บอกว่าขับรถตู้คันนี้รับผู้โดยสารสิบสี่คนที่เป็นญาติพี่น้องกันจากกรุงเทพจะกลับบ้านเกิดที่อุบลรัชธานี
เมื่อคืนนี้ตีสองครึ่งมาถึงตรงนี้ช่วงจังหวัดลบบุรีเนี่ยเป็นทางเลี่ยงรถติด
ก็เห็นว่ามีทางรถไฟนั่นแหละแล้วมันไม่มีที่กั้นไม่มีที่กั้นทางรถไฟ
แต่มีรถกระบะคันหนึ่งเขาขับผ่านไป อืม ก็เลยขับตามไปด้วย พอกำลังจะผ่านทางรถไฟเนี่ยนะ
รถกระบะ ผ่านไปได้ เห็นรถไฟมาแล้ว รถกระบะผ่านไปได้แต่ตัวเองเนี่ย ไม่พ้นฮะ คือรถกระบะเร่งเครื่องพ้นทางรถไฟไปได้ อืม ค่ะ
แต่รถตู้ของตัวเองไม่พ้นรถไฟชนเข้าทางด้านซ้ายของรถอย่างจัง รถก็กระเด็นไป
ผู้โดยสารที่นั่งมาทางด้านซ้ายก็กระเด็นตกจากรถเสียชีวิตกันไปสี่คน แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสอง
ส่วนตัวคนขับรถตู้ไม่ได้รับบาดเจ็บ ในอำเภอพัฒนานิคมลพบุรี ชื่อว่าร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วบอกว่าทางการรถไฟพร้อมกับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยสำหรับรถที่วิ่งผ่านเส้นทางรถไฟตรงนี้อยู่แล้ว
เขามีที่ก้งที่กั้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่กำลังสอบถามกันอยู่เพราะว่าคนขับรถตู้กับพนักงานกั้นทางรถไฟเนี่ยยังให้การไม่ตรงกัน
ค่ะ คนขับรถตู้บอกว่าตอนเกิดเหตุที่รถไฟวิ่งผ่านมาไม่มีแผงกั้น
เขาไม่ได้มีไม้กั้นเขามีเป็นแผงเหล็กกั้น ตอนที่มาผ่านกำลังจะข้ามทางรถไฟเนี่ยไม่มีแผงกั้นเขาก็คิดว่ารถไฟยังไม่มา
ค่ะ แต่พอกำลังจะข้ามทางรถไฟรถไฟมานะ แต่ทางพนักงานแผงกั้นเนี่ย
พนักงานของทางการรถไฟเนี่ยบอกว่า กั้นแล้ว ดึงแผงมากั้นเรียบร้อยแล้วแต่รถยังผ่าน อ่า อืม
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับ ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดลบบุรี
นายสุภกิจโพประภาพันธ์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องในการดูแลเส้นทางนี้
ทำหน้าที่ดูแลเปิดปิดที่กั้นรถไฟเนี่ยต้องเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัยให้ดีมากขึ้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก
เพราะว่าช่วงนี้มีประชาชนเดินทางเยอะนะฮะ แต่เบื้องต้นก็ได้จัดอปพร มาเข้าเวรผลัดเปลี่ยนกันตลอด
ช่วงกำลังก่อสร้างทางข้ามทางรถไฟด้วย
แม่เนี่ยนะบางทียอมเสียเวลาหน่อยนะ

ใช่แล้วก็ขับรถแบบใจเย็นไม่ต้องรีบต้องร้อนทำใจ
ขนมเตรียมน้ำเอาไว้ให้เต็มรถ
ต้องใช้เวลาในการเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะ